นี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
โอ้โหไปดูนี่เขาสารพลาสติกนะเพื่อที่จะหารายได้

ทำยังไงคะ
นี่ครับร้านโอเวนตินจิตใจดี

อยากทานโอนตินเลยอะนี่นี่
พาไปที่บริเวณอาคารพาณิชย์
วัดราชบูรณะตำบลในเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ก็พาไปดูกลุ่มจิตอาสาเขาพากันมา
รวมตัวกันสารเส้นพลาสติกสร้างความสุข
ยังไงก็เป็นการนำพลาสติกมาประดิษฐ์

ตะกร้าก็มีที่ใส่แก้ว
ฝาชีก็มาครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นำมาขายนะแล้วก็สร้างรายได้

แต่ว่าเป็นการนำรายได้ทั้งหมดที่ขายได้เนี่ย
เอาไปบริจาคไปซื้อเครื่องกระตุกหัวใจ
ให้กับโรงพยาบาลชาติตรการครับ

ก็ถามคนนี้เลยครับคุณคนึงนิดนาสมใจ
ซึ่งเป็นนายกสโมสรไลออนพิศนุโลกก็เล่าว่า
ขณะนี้ทางสโมสรไลออนพิศนุโลกครับ
ก็มีโครงการหาเงินระดมทุนซื้อเครื่องกระตุกหัวใจ
มูลค่า สี่แสนแปดหมื่น บาท
เพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลชาติตรการ

นี่แหละครับการสารแบบนี้เนี่ย
ก็สามารถจำหน่ายได้แล้วกว่าห้าร้อยชิ้นนะ
ถือว่ามีผู้ที่ใช้ใจบุญนะครับมาช่วยกันซื้อไป

นำไปซื้อเครื่องกระตุกหัวใจอย่างที่ผมบอกนะครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
สามารถระดมทุนได้แล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ
เป็นกำลังใจให้แล้วใครที่อยากจะไปช่วยกันก็
ลองไปหาซื้อกันได้นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกแบบนี้
พี่เขาเนี่ยตอนนี้ยังเปิดรับสอน
ในการสารเส้นพลาสติกให้ฟรีอีกด้วย
ใครอยากเป็นอาชีพเสริมก็มาเรียนได้ฟรีนะ
หรือว่าแบบใครอยากจะไปช่วยร่วมด้วยช่วยกันก็ได้
ได้หมดนะครับอ้าวแล้วว่าใครเนี่ยนะครับ
อยากจะไปร่วมทำบุญหรืออยากจะเรียนรู้กัน
สามเส้นพลาสติกแบบนี้ผมว่าโทรไปเลยดีกว่านะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
โทรไปคุณอะไรคุณคนึงนิด ค่ะ
เบอร์นี้เป็นของพี่เขานะครับเราไปสอบถามกันดูนะครับ
คือหลายคนผมว่าน่าจะมีหลายไอเดียคือ
อยากจะไปช่วยสารเส้นพลาสติกไปเรียนรู้ก็มี
หรืออยากจะไปร่วมบริจาคเป็นเงินที่จะสมทบทุนในการซื้อเครื่องกระตุกหัวใจก็ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกันนะคุณนะได้เป็นการสร้างอาชีพให้กับตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยถือว่ามันเป็นการส่งต่อบุญนะ
เพราะว่าการที่เราทำบุญด้วยการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างมันเป็นบุญใหญ่นะ
หมอไก่ก็แนะนำนะว่าทำบุญเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์การแพทย์ทำให้เราก็สุขภาพดีเป็นอานิสงส์
แต่จริงแล้วอยู่ที่ใจเรานะคะอย่างกิจกรรมแบบนี้โครงการแบบนี้ดีก็ไปร่วมกันได้ด้วยค่ะ